อีกหนึ่งเหตุการณ์เพิ่งจะมีเหตุสยองขวัญในคอนโดสำหรับสาวที่อยู่คนเดียวนะคะสำหรับเหตุฆ่าโหดน้องเต้ย
ล่าสุดอีกหนึ่งเหตุการณ์ผู้ชายคนนี้อยู่คอนโดเหมือนกัน
ถ่ายคลิปเอาไว้ได้เพราะอยู่กลางดึกมีผู้ชายคนนึงไม่สวมเสื้อผ้า
เดินมาไล่ถีบประตูของคนที่นอนอยู่ในคอนโดเกือบจะทุกห้องเลยที่ชั้นหกค่ะ
เนี่ยค่ะ เดินไล่ไปตามชั้นแล้วก็ไล่ถีบประตูทีละห้องทีละห้องแล้วถีบแรงมาก
เมื่อสักครู่นี่ถ้าใครไม่ได้ตั้งตัวสะดุ้งเหมือนกันนะคะ

หอพักย่านสุธิศาลกรุงเทพมหานครนี่แหละ
ลักษณะที่เราเห็นจากตาแมวจากภาพคลิปคลิปนี้เนี่ยนะคะ
ผมยาวรูปร่างทวมไม่สวมเสื้อและที่ลำตัวมีรอยสักด้วย
คลิปนี้ผู้เสียหายเขาโพสต์เฟซบุ๊กเตือนภัยเอาไว้เลยบอกว่า
โอ้โหนี่เพิ่งจะนั่งดูข่าวน้องเต้ยอยู่ดี
มีคนบ้ามาถีบห้องถีบทั้งตึก

อุทาหรณ์ล็อกห้องกันดีนะทุกคน

ชื่อว่าคุณนัทเขาบอกว่าวันเกิดเหตุคือยี่สิบแปดธันวาคม
ตอนประมาณสักสองทุ่มกำลังนั่งดูทีวีอยู่ค่ะ
อยู่ได้ยินเสียงเหมือนคนเคาะประตูห้องแรง
ไปส่องตาแมวดูว่าใครมาเคาะห้องส่งเสียงดัง
ตอนแรกคิดว่าอาจจะเป็นคู่รักทะเลาะกัน

เห็นพี่หนุ่มผมยาวคนนี้
เดินไล่ถีบประตูตามห้องต่างอยู่
ตัดสินใจหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายผ่านรูตาแมวนี่แหละ
เพราะเขาบอกเขาก็ไม่กล้าออกไปเหมือนกัน

พี่ผู้ชายคนนี้ไม่รู้เหมือนรู้ว่ามีคนถ่ายหรือยังไง

แล้วก็เดินมาเอาเท้าถีบประตูห้องเขาจนสั่นสี่ครั้งอย่างแรง
แล้วค่อยเดินไล่ไปถีบห้องอื่นต่อไป

ข่าวน้องเต้ยที่ถูกชายคลั่งแทงเสียชีวิตในคอนโดที่สมุทรปราการ
ไม่คิดเลยว่าผมก็จะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
ตกใจแล้วก็กลัวมาก
คือทรงนั้นแหละทรงที่เขามากระทืบ
ข้างล่างเขาเห็นบอกว่าถือมีดถืออาวุธอะไรเข้ามาด้วยนะ
แต่ตอนที่ผมดูแต่ผมไม่เห็นหรอก
แต่ว่าเขาอาจจะวางไว้ที่ไหนก็ได้
ผมก็ไม่กล้าออกไปไงทีนี้
ไม่ถึงห้านาทีมั้งเขาก็ลงไปข้างล่าง
ครับเหมือนเขาวิ่งลงไป ทำร้ายคอนโดข้างๆด้วยฮะแล้วทีนี้ก็น่าจะโดน
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของหอพักจับตัวผู้ชายคนนี้ไปแล้วนะคะ